คลิปนี้เขาว่ากันว่าเป็นคลิปหนีตายคุณผู้ชม
ชิงช้าสวรรค์เนี่ยมันขัดข้องที่สกลนคร
หลายคนเห็นคลิปนี้แล้วมันเกิดอะไร
สลิงขาดหรือเปล่าสุดท้ายไม่ใช่สลิงขาดแต่มันเกิดจากอะไร
เดี๋ยวไปดูคลิปหนีตายนี้กันก่อนค่ะ

อะไรขึ้นฮะเสียงเพลงก็ดังอยู่แต่เสียงคนกรีดร้องก็มีนะฮะ
แล้วคุณสืบสกุลคุณผู้ชมสังเกตไหมชิงช้าเนี่ย
ความจริงมันจะหมุนไปทางเดียวกันเป็นวงกลม
แต่มันเหมือนหมุนแกว่งไปแกว่งมาคือซ้ายทีขวาทีแบบ

ใช่ค่ะที่วงไว้เนี่ยคือเป็นทีมงานนะ
ปีนขึ้นไปทำอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม
พยายามจะหยุดชิงช้าสวรรค์นี้
แล้วทีมงานที่เหลือด้านล่างเอาอุปกรณ์มา
คือทำยังไงก็ได้ให้ชิงช้าสวรรค์นี่มันหยุดหมุน
คือจะหยุดยังไงฮะจะใช้รั้งหรือดึงหรือว่าถ่วงน้ำหนักหรืออะไรฮะ

แต่ที่มันเกิดเหตุระทึกขึ้นเมื่อวันเสาร์
ในสวนสนุกเขาจัดงานเป็นงานชิมช็อปใช้
ที่อำเภอกุศุมารที่สกลนคร
แล้วมันเกิดกรณีแบบนี้ขึ้นในโพสต์เนี่ยระบุเอาไว้เลยนะ
ว่าหนีตายชิงช้าสวรรค์ขัดข้องเด็กตกใจร้อง
โชคดีไม่มีใครเป็นอะไรคาดสลิงขาด
แต่ทีนี้ค่ะก็เลยต้องมาตรวจสอบกันว่า
สรุปแล้วสลิงมันขาดจริงหรือเปล่า
เพราะว่าล่าสุดทีมข่าวของเราก็สอบถาม
ไปยังนายอานนท์จันแก้ว นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลกุสุมาน
บอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่สิบเก้ากันยา
ในงานชิมช็อปใช้ลวดสลิงเนี่ยคุณผู้ชม
สาเหตุลวดสลิงหรือว่าเฟืองมันลื่น
แล้วก็เลยถามไงนายกเทศคะมันลื่นมันลื่นจากอะไร
บอกว่าอ๋อมันลื่นเพราะว่าฝนมันตกปล่อยลงมา
ทีนี้พอลวดสลิงมันลื่นมันก็เลยทำให้ชิงช้าสวรรค์เนี่ย
ไม่หยุดหมุนตามรอบเวลานี่ไง
แล้วตอนนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งดำเนินการแก้ไขโดยเร็ว
ทีนี้ระหว่างที่ให้บริการระหว่างที่เกิดเหตุเนี่ย
มีคนนั่งอยู่สองตู้ที่นั่งแล้วก็ถามว่าอ้าว
แล้วมีใครได้รับบาดเจ็บเป็นอันตรายหรือเปล่า
นายกเทศบอกว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแล้วก็ไม่เป็นอันตราย
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยนะคะนายช่างโยธาวิศวกรเข้าไปตรวจสอบแล้ว
แล้วเขาก็ยืนยันนะว่าชิงช้าสวรรค์นี้แข็งแรงตามปกติ
แต่ไอ้ที่มันไปบกพร่องน่ะคือลวดสลิง
เพราะเนื่องมาจากความชื้นของฝนเลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
พอฝนตกลงมาแล้วมันเข้ามาในตรงลวดไงคะ
ทีนี้มันก็เลยลื่นหยุดไม่ได้
ดังนั้นสลิงไม่ได้ขาดตามที่โซเชียลเขาคาดการณ์
แล้วก็ตอนนี้สั่งดำเนินการนะคะให้หยุดให้บริการชิงช้าสวรรค์แล้วเพื่อความสบายใจแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยดูแลชิงช้าสวรรค์ปรับปรุงแก้ไขไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะคะ จริงๆมันต้องดูแลเนาะพวกอุปกรณ์

ฝนตกลงมาน้ำฝนมันก็ลงไปตรงลวดสลิงนั้นได้